คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เป็นฤดูการเกณฑ์ทหารนะคะ
เราก็จะเห็นกิจกรรมหลากหลายเห็นอารมณ์ความรู้สึกและบรรยากาศสนุกสนาน
หลายที่ อ่างทองถึงขั้นวิ่งแก้ผ้าค่ะ และผิดหวัง
แล้วคนวิ่งเนี่ยไม่ใช่ตัวคนที่ต้องไปเกณฑ์นะพ่อ

ไม่อยากให้ลูกเป็นอยากให้ลูกจับได้ใบดำเลยไปบนแล้ววิ่งแก้ผ้าค่ะ
ส่วนเพชรชบูรณ์ค่ะบรรยากาศคึกคักมาก
เพราะว่ามีกองเชียร์มาช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นเพื่อนไปดูกันเลย
นี่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะบรรยากาศวันแรกในการคัดเลือกทหาร
เข้ารับราชการทหารกองเกณฑ์ประจำการที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีชายไทยเข้าเกณฑ์ทหารในพื้นที่ห้าตำบลค่ะ
ก็มารายงานตัวกันอย่างคึกคักแหละ
เมื่อวานนี้ยอดส่งทั้งหมดรวมแล้ว ห้าสิบสี่ คน

ปฏิบัติตามกฎของในวันนี้นะครับ สามสิบห้าคน หนึ่งร้อยราย อยู่ตรงนี้นะครับใครสงสัยตรงนี้ไหมครับ มีใครสงสัยตรงนี้ไหม อ่า
นะดูจังหวะนี่ก็จะเริ่ม จะให้ดูจังหวะจับใบดำใบแดงหน่อย

เออ
คนดำก็อาการแบบนี้นะ
สเต็ปออกเพื่อนก็กรี๊ดเชียร์กันลั่น

ได้ยินสีดำก็อย่างนี้ค่ะเสียงเชียร์กรี๊ดสนั่นเลย
พอได้ยินเสียงแดงปุ๊บก็ก็จะเงียบหน่อย
จับใบแดงก็จะเข่าอ่อนเข่าอ่อนเบาอะไรประมาณนั้น
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่จังหวัดเพชรชบุรี
นี่เกณฑ์ทหารเขาสนุกกันขนาดนี้เลยเหรอคุณ เออเอาก็เชียร์กันไป นะครับ
ที่เพชรชบูรณ์นะคะ เอออะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เอาไปดูอีกที่สิ อะไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะฮะ
วัดหลวงพ่อขาวตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทองนะฮะ
นางสาววรรณพรเกรดทรัพย์เป็นชาวอำเภอเสนานะฮะก็เดินทางไปนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นการบนบานงิ้วแก้ผ้าจริงเนี่ยคำว่างิ้วแก้ผ้ามันคือการวิ่งแก้ผ้านะ
วิ่งแก้ผ้าต่อหน้าหลวงพ่อขาวมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปบน
นี่คุณลุงคนนี้นะฮะไปบนให้ลูกชายที่จะไปจับใบดำใบแดงนะฮะ
ขอให้ลูกชายจับได้ใบดำนะฮะทีนี้นะฮะนางสาววรรณพรเขาบอกว่าเขาไปจ้างนะ
คือคนที่วิ่งเนี่ยไม่ใช่คนที่จะไป เกี่ยวข้องอะไรกันแต่ว่าคนที่จะไปไปบนเนี่ยคือนางสาววรรณพร
ก็เลยไปจ้างนายบุญชูทำการวิ่งงิ้วแก้ผ้าหรือว่าวิ่งแก้บนให้หน่อยนะฮะ
ใบดำในการไปเกณฑ์ทหาร

เพราะว่าคุณลุงคนนี้เขาก็แก้ผ้า
คุณลุงบุญชูนี่วิ่งแก้บน
ขอมาจำก่อนหนึ่งรอบถ้าได้สมใจ

ตามที่บนงิ้วแก้ผ้าคือการวิ่งแก้ผ้าแก้
บนเอาไว้นะฮะคือหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปั้นสีขาวปางเลไลเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยานะในช่วงของการเกณฑ์ทหารจะมีชาวบ้านเนี่ยมาบนกันเยอะแยะมากมายขอให้พ้นจากการจับใบแดงขอให้ได้ใบดำขอให้สมหวัง

อะไรแบบนี้นะเปลือยกายแก้บน
เขาเรียกว่าเป็นการงิ้วแก้ผ้า

เป็นงิ้วประมาณนั้นประมาณนึกว่าคุณพ่อเขิน
แต่ก็จะมาจ้างคุณลุงบุญชูวิ่งบางคนก็วิ่ง

ก็เลยแบบเออโปะขาวไว้เผื่อคนจำไม่ได้